เจ้าหนี้โหดนะครับยิงตายเลยนะ
จ่อยิงลูกหนี้คุณผู้ชมครับวันนี้ตำรวจครับ
รวบรวมพยานหลักฐานนะฮะไปขอสารพัทยาออกหมายจับครับ
เป็นสองผัวเมียนะฮะเป็นเจ้าหนี้เงินกู้นอกระบบนะครับ
ทวงหนี้ครับพอลูกหนี้นั้นไม่ได้จ่ายดอกนะครับ
ใช้ปืนจ่อยิงเสียชีวิตนะครับความคืบหน้าคุณผู้ชมครับ
ที่ชนบุรีนะฮะสองผัวเมียครับซึ่งเป็นเจ้าหนี้โหดอย่างที่ผมได้เกริ่นไปเนี่ยนะครับ
จ่อยิงพ่อค้าขายผลไม้เนี่ยฮะเสียชีวิตนะ
แล้วคือแฟนเขาก็อยู่ใกล้เนี่ยนะครับ โอ้โหขาดส่งดอกไปแค่สี่ร้อยบาทครับ
ช่วงหัวค่ำเมื่อคืนนี้นะประมาณทุ่มหนึ่งครับ
แถวหน้าร้านสะดวกซื้อนะครับอยู่ที่อำเภอสัตหีบนะ
คดีนี้ตำรวจสพภูตาหลวงครับรับแจ้งเหตุบอกว่าคุณอิทธิพลพินทอง
อายุสี่สิบห้าปีครับเป็นพ่อค้าขายผลไม้ถูกยิงนะครับ
ซึ่งแฟนของทางคุณอิทธิพลนั้นคือคุณแสงเดือนอายุ สี่สิบเอ็ด ปี ยืนร้องไห้อยู่ข้างรถเข็น
ต่อมาครับเจ้าหน้าที่กู้ภัยนำตัวคนเจ็บส่งโรงพยาบาล
แต่ว่าเสียชีวิตในภายหลังนะฮะขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับ
ส่วนความคืบหน้าทางคดีครับล่าสุดเช้าวันนี้คุณแสงเดือน
ซึ่งเป็นแฟนของผู้ตายเนี่ยให้ปากคำเพิ่มเติม กับพนักงานสอบสวนนะฮะ
คุณแสงเดือนก็เล่าบอกว่าแฟนเนี่ยไปกู้เงินมา
กู้เงินนอกระบบมากับเจ้าหนี้สองสามีภรรยาชื่อนายสมชายหอมการะเกดอายุ ยี่สิบเก้า ปี
แล้วก็มีผู้หญิงชื่อว่านางสาวรัชดาพรศิริรัตน์อายุ ยี่สิบเก้า ปีนะครับ
นี่สองคนนี้นะฮะ แล้วก็ต้องมีการจ่ายดอกเบี้ย นะครับ ค่ะ อืม
ค้างจ่ายมาสองวันนะรวมเป็นเงินแค่ประมาณสี่ร้อยบาทครับ
เจ้าหนี้ก็เลยมาทวงนะครับทีนี้ตอนเกิดเหตุเจ้าหนี้ผู้หญิงเนี่ย
ขี่รถมาตามมาทวงดอกครับมีการคุยกันอยู่ประมาณยี่สิบนาที
ทางนายสมชายนะซึ่งเป็นแฟนเป็นสามีเนี่ยขี่รถเข้ามาตามประกบครับ
แล้วมีการส่งปืนให้ทางผู้หญิงเนี่ยนะฮะจ่อยิงผู้ตาย นะครับอืมค่ะ
พอสิ้นเสียงปืนใช่ นายสมชายครับทำท่าจะเอามีดฟันซ้ำด้วยนะฮะ
แต่พอเห็นผู้ตายเนี่ยแน่นิ่งแล้วก็พากันขี่รถหลบหนีครับ
มีเสียงของทางแฟนสาวผู้ตายให้ฟังนะครับคุณผู้ชมฮะ
แล้วก็เขาขายของไม่ได้เขาก็เลยค้างค้างมาสองวันนี้ค่ะประมาณสี่ร้อยบาท
แต่แฟนหนูก็บอกว่าจะพยายามทยอยจ่ายให้
เมื่อคืนเขาไม่ได้หนูไม่ได้ติดต่ออะไรกับทางคนร้ายเลย
เพราะว่าเขาจะติดต่อผ่านแฟนคนเดียว
แล้วคนที่มายิงอะเขาก็มาจ่อยิงเลยผู้หญิงอะจ่อยิงเลย

ใช่ระยะประชิดแต่พี่คิดดูกระสุนมันเข้าอะ

เขาบอกว่าน่าจะยืนคุยกันอยู่พักนึงนี่แหละ

คนที่เขาเป็นพยานเห็นเขาบอกว่าคุยกันน่าจะคุยกันอยู่พักนึง
แล้วผู้ชายอะเขาก็วิ่งเอาปืนมาให้ผู้หญิงก็เป็นคนยิง อืม

นายสมชายกับนางสาวรัชดาพรผู้ก่อเหตุนะครับ
สองสามีภรรยาอันนี้ เห็นหน้าชัดนะครับ
เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าตอนนี้กำลังหนีอยู่นะครับ
สารออกหมายจับไปแล้วทั้งคู่ยังคงอยู่ในระหว่างการหลบหนี
การจับกลุ่มนะฮะข้อหาที่มีการแจ้งไปเนี่ยนะครับ ค่ะ
ร่วมกันฆ่าผู้อื่นตายโดยเจตนาครับร่วมกันมีอาวุธปืน
เครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาตนะครับ
แล้วก็เนี่ยพาอาวุธปืนไปในที่สาธารณะนะครับ
โดยไม่ได้รับอนุญาตและไม่มีเหตุอันควรนะครับ
ตอนนี้เจ้าหน้าที่อยู่ในระหว่างการตามตัวทั้งสองคนนี้นะครับ
หนี้เงินกู้นอกระบบนะคะมีทั้งมีดมีทั้งปืน นะคะตอนนี้ก็กำลังถูกติดตามตัวอยู่ค่ะ ใช่